แม่ของคุณทั้งใหญ่ทั้งยาวไปแล้วใช่ไหม
ดิฉันดูคันนี้ค่ะเล็กก็จริงแต่เปรี้ยวเหลือเกิน

ขี่แบบปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวา
คือกะเอาให้ข้างหลังเนี่ยมาหืม
คันข้างหลังใจเย็นมากค่ะลองดูหน่อยค่ะ

เมื่อกี้พี่ก็ปาดขวาเข้าซ้ายเลยนะ
ผมอยู่ซ้ายพี่ไม่ดูเลยอะ แล้วไงครับ
มันอันตรายพี่ผมเบรกกระทันหันอะ

ถ่ายดิแล้วเป็นไงอะ อืม
พี่เป็นอะไรเนี่ยผมถามจริง

ผมไม่ได้กวนตีนอะไรพี่ผมบอกพี่ว่า

อย่างมึงอะก็ไปไปขี่ควายซะไม่ต้องขี่มอไซค์ ไม่พี่
เหตุผล เหตุผลอะไรของมึงกูไปปาดมึงตรงไหน ทำไม ก็มึงขี่ควายไงกูไปปาดหน้ามึงเดี๋ยวพี่มาดูวิดีโอผมไหมผมถ่ายไว้ ผมบันทึกไว้

ของมึง ไม่ได้ตำรวจมาเคลียร์กู
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชม

เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำไงอะ ดิฉันถามหน่อยอยากรู้จะอดทนจะใจเย็นเหมือนพี่คนที่เขามีกล้องติดอยู่ไหมอะ ครับ
นี่คือบางคนบอกว่านับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันก็แล้วบางคนไม่ไหวแล้วอะ
เห็นคลิปแบบนี้พฤติกรรมการขับขี่นะคำพูดนะคำท้าทายต่างนะ
คือเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะเจอมอเตอร์ไซคันข้างหน้าน่ะ
ซ้ายปาดขวาจนเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมพี่พี่เป็นอะไรอะ
ปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้หลายรอบแล้วมันอันตราย
ฝั่งนั้นก็ตอบแบบแล้วไงอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะ

คือคันข้างหน้าตั้งใจแหละ

กะจะแบบอยากมีเรื่องเหลือเกินดูท่าทางดูทรงแล้วอะค่ะ
มีการตะโกนด่ากันเมื่อกี้บอกอะไรนะ
มีการท้าเรียกตำรวจมาคุยด้วย
เจ้าของคลิปบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่ผมใจเย็นแล้วก็ให้เหตุผลใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ
ทีนี้หลังจากคลิปนี้ที่เขาโพสต์ไป
ทางเจ้าของคลิปเองเนี่ยโพสต์ภาพเป็นภาพโรงพัก
พร้อมกับใบแจ้งความแล้วก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่ามาแจ้งความที่สนยานวาทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ขอบคุณตำรวจที่ทำเพื่อประชาชน
คนที่เห็นคลิปนี้แหมแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน
บางคนบอกว่า คันไม้คันมือสุดเลย

แล้วก็บอกว่าเอาทะเบียนนี้ให้ขนส่งตรวจสอบได้ไหม

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
พอเจอแบบนี้แล้วมีวิธีการอดทนอดกลั้นยังไง

เราไม่รู้หรอกบนท้องถนนแต่ละวันแต่ละวันที่เราออกจากบ้านไป

แล้วยิ่งถ้าเกิดเจอคนหัวร้อนแบบนี้เนี่ยโอ้โห สุดจริงนะคะเนี่ย
คนเขาส่งข้อความไปด่าเยอะเลยนะฮะ